จะไปถ่ายสเก็ตไถมาฟีดโซเชียลตอนนี้ก่อน
คุณผู้ชมค่ะหลายคนแชร์กันเยอะในเรื่องของความรักที่มันจบไม่ค่อยสวยงามเท่าไหร่
สำหรับคู่ของคุณเคลลี่แล้วก็น้องนายชนุตรานั่นเอง
มาคราวนี้ฟังความของฝ่ายหญิงกันบ้างดีกว่า
สดร้อนเลยค่ะเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมานี่เองนะคะ
นักแสดงสาวหน้าสวยน้องนายชนุตราหรือว่าอดีตภรรยาของพี่เคลลี่ธนพัฒน์นั่นเองค่ะ
ตั้งโต๊ะแถลงข่าวนะคะเคลียร์ปมเลิกรากับนักแสดงรุ่นพี่เคลลี่ธนพัฒน์ค่ะ
หลังจากที่คู่นี้ก็แต่งงานกันมาแล้วก็ใช้ชีวิตคู่ด้วยกันมานานกว่าสองปีนะคะ
คือวันนี้ค่ะตลอดการแถลงข่าวน้องนายยังคงมีแววตาที่เศร้าแล้วก็น้ำตาซึมตลอดเลยนะคะ
ต้องตอบคำถามต่อหน้าสื่อหลายประเด็นนะคะ
ซึ่งประเด็นหลักของการยุติความสัมพันธ์ครั้งนี้น้องนายบอกว่าเป็นเพราะว่าทัศนคติไม่ตรงกันค่ะ
แล้วก็เรื่องความห่างของอายุก็มีส่วนสำคัญเหมือนกัน
ปีนี้เนี่ยพี่แคลลี่ย่างเข้าอายุห้าสิบแล้วนะคะน้องนายก็สามสิบก็ห่างกันกว่ายี่สิบปียี่สิบเอ็ดปีประมาณนี้ค่ะ
ที่ผ่านมาทั้งคู่ก็พยายามปรับแล้วแต่ว่าหลายอย่างยังไม่ดีขึ้นก็เลยเลือกที่จะถอยกันคนละก้าวแล้วกัน
เพราะว่ายังคงอยากให้ความสัมพันธ์ที่ดีนั้นมีต่อกันไว้แม้ว่าจะเลิกรากันไปนะคะ
ตัวของน้องนายนี้นะคะยอมรับเลยบอกว่าวันที่พี่เคลลี่เข้ามาขนของย้ายออกจากบ้าน
เสียใจค่ะที่วันนี้ทั้งคู่ไม่ได้อยู่ด้วยกันแล้วนั่นเองนะคะอันนี้น้องเขาบอกไว้แบบนี้เลย
ตอนนั้นพูดแบบตาแดงเลยอะ ใช่ค่ะพร้อมกับฝากคำพูดไปถึงพี่เคลลี่อดีตสามีด้วยนะคะ
ปีที่ผ่านมาขอบคุณที่เข้ามาเป็นความรักของเธอนะคะ
แล้วก็เธอเองก็ยังเป็นครอบครัวของพี่เคลลี่เสมอค่ะ
ในส่วนของเรื่องมุมมองความรักที่ไม่สมหวังครั้งนี้
ตัวน้องนายบอกว่าชีวิตคู่ความรักอย่างเดียวมันไม่พอค่ะ
ตอนที่เป็นแฟนกันจริงเราก็มองแต่ในเรื่องของความรัก
เราไม่ได้ใช้ชีวิตอยู่ด้วยกัน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
แต่พอมาเรามาเป็นสามีภรรยากันเนี่ย

มันจะมีบางจุดที่เราไม่เข้าใจกัน

เรารับรู้ปัญหาของเรามาอยู่แล้วอะค่ะ
แล้วก็ได้มีการตกลงกันว่าเราถอยออกมาคนละก้าวดีกว่า

แต่เสียใจที่แบบวันนี้แบบไม่มีเราอยู่ด้วยกันแล้ว
อยากบอกพี่เคลลี่ว่าขอบคุณ
สำหรับห้าปีที่ผ่านมาขอบคุณที่ดูแลหนู
ขอบคุณที่มาเป็นความรักของหนู
น้องคนนี้ยังเป็นครอบครัวของพี่เสมอ
ครอบครัวของหนูเป็นครอบครัวของพี่เสมอค่ะ

แต่เสียใจกับเรื่องราวที่เกิดขึ้นมากกว่านะคะ

ค่ะน้องนายยืนยันนะคะว่าตัวเธอแล้วก็พี่เคลลี่ทั้งคู่เลยไม่มีมือที่สามค่ะแน่นอนชัดเจนนะคะแล้วก็ข่าวลือเรื่องพี่แคทริยาเธอบอกว่าไม่เป็นความจริงค่ะส่วนประเด็นอีกเรื่องที่ถูกโยงไปถึงนัก
คุณเต้วิสรัตน์ค่ะ หลังจากที่มีการโผล่คอมเมนต์ส่งหัวใจให้กันเธอบอกว่าเป็นแค่พี่สนิทกันเท่านั้น หลังจากนี้ตัวเธอขอโฟกัสที่เรื่องงานแล้วก็พักเรื่องหัวใจยัง
ไม่ได้จะ move on ไปหาใครนะคะพี่แจ๊ค ค่ะพูดถึงพี่แคทริยาอิงลิชนะคะเมื่อวานนี้นะคะก็พี่มดดำเรียกตัวด่วนเลยไปออกรายการแฉนะคุณผู้ชมค่ะ
ซึ่งเธอก็นัดกับบันเทิงไทยรัฐของเราพี่แจ๊กกะลีนเนี่ยแหละค่ะ

ดิฉันก็ไปตามนะคะสี่ทุ่มเปิดใจอีกครั้งคุณผู้ชมนะคะ
ก็ยืนยันนะคะเรื่องประเด็นมือที่สามเนี่ยไม่ใช่แน่นอน
เพราะว่าเขาคบกับพี่เคลลี่เป็นแบบฝรั่งฝรั่งคุยกันใช่เป็นเพื่อนกันนี่แหละค่ะ
แล้วก็ตอนนี้นะคะอัปเดตหัวใจพี่เคลลี่ก็หลังจากที่ได้ออกมาแถลงข่าวค่ะ
ตอนนี้ก็ทุกอย่างดีขึ้นเหมือนได้ระบายเนี่ยแหละค่ะ
แต่ถามว่าพี่เคลลี่พร้อมจะมีคนใหม่หรือเปล่า
พี่แคทบอกว่าตอนนี้เท่าที่คุยยังนะคะ
แล้วก็เพื่อนแม้ว่าตอนนี้จะปิดกล้องละครไปแล้ว

แต่ว่าก็พร้อมจะให้กำลังใจเสมอ
แต่ย้ำนะคะว่าให้กำลังใจไม่ได้ดามใจพี่เคลลี่แน่นอนค่ะ
เขาดีขึ้นนะคือมันเหมือนกับว่าเขาได้ระบาย
ได้ข่าวว่าเขาเลิกกันไปแล้วเนี่ย
เราก็ยังคุยกันทั้งกลุ่มเลยว่าคุยกันว่าเฮ้ยเดี๋ยวนะ
เจอกันเนอะ จะได้เจอพี่แคลอีกตอนไหนคะเนี่ย?
ก็เจอกันเรื่อยเนาะเจอกันเรื่อย ค่ะ